คราวนี้เขาขนทัพมานะคะทั้งเกมทั้งคอสเพลย์แฟชั่นอาหารทั้งหมดเลย

เสิร์ฟเอาใจสาวกคนรักไอดอลค่ะ

อสใหญ่มาเองค่ะพี่ซุกี้มากับน้องเอิร์ธพัทรวี
มาชวนไปรับความฟินสนุกสนานกันนะคะ
วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ทีมงานนะวัดภูเขาทองที่สวนพึ่งราชบุรีจ้า
แวะมาเยี่ยมไทยรัฐทีวีขออัปเดตแพลนงานเพลงหน่อย
แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้มีเตรียมบินไปแฟนมิติ้งทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ
ไพรส์กว่านั้นค่ะซีซั่นสามมารอถ่ายทำพฤษภาคมนี้แล้วด้วยจ้า

สุดยอดทุกงานน่าไปทุกที่ ค่ะ